คุณผู้ชมฮะเมื่อวานเรานำเสนอข่าวนี้ฮะ
บอกลูกค้าแสบมาสั่งส้มตำไก่ย่างแล้วไม่ยอมจ่าย

โอนแล้วนะโอนแล้วนะปรากฏไม่โอนนะฮะ

กรณีแม่ค้าขายส้มตำที่ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าติ๋มอินทรเสนนะฮะ
ก็โพสต์ภาพคนร้ายโอนเงินทิพย์ครับ
เป็นทั้งภาพแล้วก็คลิปด้วยนะฮะ
ลงกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดบอกว่าคนทำมาหากิน

ซื้อส้มตำไก่ย่างของป้าป้าแถมไก่ไปด้วยนะ สี่ร้อยบาทนะแต่ว่าไม่ยอมจ่ายตังค์นะครับป้าเนี่ยไม่สามารถที่จะให้เขาโอนเงินให้ป้าก็ เลยขอเพื่อนร้านข้างๆบอกว่าโอนให้เออรับเงินโอนไหม เออเจซีรับ เงินโอนให้หน่อยปรากฏว่าตัวลูกค้าเนี่ยก็แกล้งบอกโอนแล้วนะโอน โอ้โฮอืมบอกเจ๊ซี เจ๊ซี เออ
ติ๋มแกก็ตะโกนถามเจ๊สีเจ๊สีได้หรือยัง
ช่วงกำลังถามเนี่ยแหละฮะลูกค้าเนี่ยนี่ขี่รถ จักรยานยนต์ไปเลยเรียกว่าโอนเงินทิปฮะพอเจ๊สี่บอกยังเลยเจ๊ติ๋มเขายังไม่โอนมาเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะเราเสนอไปเมื่อวาน ไป เลย
ตำรวจทำงานเร็วนะล่าสุดช่วงประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้นะฮะตำรวจชุดสืบสวนสภ.ปากเกร็ด
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีที่เขาดูข่าวนะไม่รู้ดูข่าวไทยรัฐด้วยหรือเปล่า
เห็นบอกโอ้คนร้ายใช่ไหมรูปภัณฑ์สถานเหมือนผู้หญิงคนนี้เลย
ตำรวจเนี่ยตามไปเจอ นั่งกินบะหมี่เกี้ยวอยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะจ่ายตังค์หรือเปล่าด้วย เนี่ยนะ โอ้โห
ก่อนอยากกินส้มตำที่ไปเอาของเขามาเนี่ยแล้วเชิดเงินหนีมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ฮะมานั่งกินก๋วเตี๋บะหมี่เกี้ยวอยู่อีกวันหนึ่งนะฮะตรงถนนย่านแจ้งวัฒนะ
ตำรวจนำกำลังเข้าจับกลุ่มไปถามก่อนนี่ใช่คุณไหมพฤติการแบบนี้ไหม
ปรากฏว่าใช่ฮะนางสาวสุชาวดีหรือว่าอิงฟ้า
นี่เดี๋ยวเป็นพาดหัวนะอิงฟ้าโดนจับเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะคนละคนค่ะ คนละคนนะจริงเธอชื่ออิง
แต่ว่าเธอก็เรียกตัวเองอิงฟ้าเนี่ยนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหาหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จนะครับ
ทีนี้อิงฟ้าเมื่อถูกจับให้การรับสาภาพ
ส่วนใหญ่จะเป็นทั้งร้านอาหารร้านขายเสื้อผ้าร้านเสริมสวยที่รับโอนเงิน
แต่ละครั้งก็จะไปพร้อมกันเป็นกลุ่ม
คือไม่ได้เธอตัวคนเดียวไปกับเพื่อนนะฮะ
เห็นวันที่ไปหลอกเจ๊ติ๋มแม่ค้าส้มตำไหมนั่นก็ไปกับเพื่อน

ตัวเธอมีอาชีพค้าขายแต่ว่าแม่เธอเสียไปแล้วนะครับ
ก็เลยอยู่ตัวคนเดียวมีลูกอยู่ต่างจังหวัด
ทำแบบนี้ไปเพราะไม่มีเงินใช้
แล้วเธอบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดนะทำเพื่อเพื่อน
ทำเพื่อเพื่อนด้วย
แต่พอถูกจับแหมเธอโดนจับคนเดียวต้องไปเคลียร์คนเดียว
โดดเดี่ยวเอกาปรากฏเพื่อนไปไหน

ว่าเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุจะมาช่วยฉันไหม
ถ้าไม่มาเนี่ยฉันก็พร้อมชดใช้นะ
แต่จำไว้ว่าที่ฉันทำฉันทำเพื่อพวกเองนะเพื่อนนะ

คือตัวเราเองถ้าทำพี่ไม่เคย
ทุกร้านพี่ชดใช้พร้อมชดใช้คืนให้
อย่างเช่นที่เคยลงข่าวก็ชดใช้คืนให้เขา
อย่างมันมันหลายมันหลายหลายทางเนอะ
ก็พร้อมใช้คืนให้เราไม่มีเราก็บอกกับเขา
ซึ่งไม่เคยมีเจตนาที่จะทำแบบนั้น
เพราะสิ่งของที่เราได้มาเนี่ยไม่ใช่เข้าตัวเราเลย

ซึ่งตัวเราเองไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำบางครั้ง

แต่การทำไปก่อนนี่แหละมันคือการช่อกงเขาแล้วนะครับ
ที่เอาเงินไปชดใช้ก็มีร้านข้าวต้มไปใช้ให้เขาแล้ว
ทีนี้ถามว่าเจ๊เต็มแม่ค้าขายส้มตำบอกแบบนี้

ถึงแม้จะขอโทษขอโทษขอโทษก็ตาม

เพราะถือว่าเธอก็ทำผิดไปแล้วนะ

ฉันกว่าจะทำมาหากินได้

ไก่ย่างฉันแถมให้เธอจำได้ไหม
เธอมาทำกับฉันแบบนี้
คุณตำรวจเอาผิดเต็มที่เลย
ฉันไม่ยอมฉันไม่ไก่เกลี่ยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ
สุดท้ายนะฮะก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปนะครับ

เจ๊แกก็คับแค้นใจอะนะคะ
เจ๊ติ๋มบอกมาทำกันได้คนทำมาหากินนะ